ดำรงวงทองเจ้าของเพลงดังนะคะรวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่
รวยเหมือนทักษิณและจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
ขับเวียนวนเที่ยวยนนางฟ้า เออนี่ นี่ไง
แฟนคลับตัวจริงไม่ต้องไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าที่ไหนนางฟ้าก็นั่งเรียงกันอยู่ตรงนี้สามคน
คุณผู้ชมที่บอกว่ามันเป็นเรื่องน่าประทับใจคืออย่างนี้ค่ะเห็นภาพนี้แล้วคุณจะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าเป็นภาพที่ดีต่อใจอย่างมากเลยอย่างที่ทราบกันดีนะว่าก่อนหน้านี้
ครูชนละทีเนี่ยเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเกือบเดือนอะ
ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหารวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเยี่ยม
แล้วก็ให้กำลังใจครูชนละทีที่โรงพยาบาลกันอย่างต่อเนื่องนะคะและล่าสุดก็ทำเอาหลายคนโล่งอกโล่งใจสบายใจขึ้นมาแล้ว
เพราะเมื่อวันก่อนค่ะครูชนละทีเนี่ยกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
นั่นหมายความว่าอาการน่าจะดีขึ้น แต่เหล่าลูกศิษย์ก็ยังคงแวะเวียนไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจ
รวมไปถึงพี่ดำรงวงทองที่โด่งดังจากผลงานของครูชลธีมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนสุดท้าย
ตัวอยู่นี่ใจอยู่ไหนแล้วก็อีกมากมายหลายเพลงเลยคุณผู้ชม
และเมื่อครูผู้มีพระคุณเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้เนาะก็ต้องเดินทางไปเยี่ยม
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนที่พี่ดำรงแกเปิดประตูห้องนอนไปหาครูชนละทีค่ะคุณผู้ชม
เห็นแล้วมันอดยิ้มตามไม่ได้จริงไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
ใครใครใคร อืม ใครใคร เออ ใคร เออ
วันนี้มาเยี่ยมครูถึงบ้านนะหนวดไม่โกนครู
เดี๋ยวถ้าเขานั่งรถไม่ไหวก็ให้เขาลงที่เบาะ ตอนนี้เขานั่งไม่สนใจ
ขอให้ครูหายเร็วครับผมสุขภาพแข็งแรง
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ดำรงเนี่ยคลานเข้าไปหาครูแล้วก็ก้มกราบที่อกทันที
นี่ยังมีการหยอกล้อแซวครูอีกด้วยนะครูจำผมได้เปล่า
ครูบอกคิดว่าเป็นตัวกูเองอันนี้พูดตามคำครูนะ

เราสามคนและทีมงานบันเทิงไทยรัฐก็ขอให้ครูชนละทีแข็งแรงเร็วนะคะ
จะได้กลับมาสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับแฟนเนาะ